ส่วนในส่วนของข้าราชการนะครับคุณเขมสอน
ข้าราชการทั่วไปแล้วก็ข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ทุกระดับทั่วประเทศเลยเนี่ย
ทางรัฐบาลให้แนวทางไว้ว่าต้องแต่งเครื่องแบบข้าราชการในชุดขาวไว้ทุกข์
ซึ่งก็ต้องมีหมวกทรงหม้อตาลสีขาวด้วยนะฮะ
หมวกข้าราชการที่เป็นทหารหรือว่าข้าราชการใส่ครับ
เป็นหมวกทรงเตี้ยนะครับทรงเหมือนกับหม้อใส่น้ำตาลตะโนด
เรียกว่าหมวกทรงหม้อตาล
ตอนนี้ทำให้มีความต้องการเยอะมาก
และร้านจำหน่ายชุดข้าราชการเนี่ยผลิตไม่ทัน
เนื่องจากหมวกทรงหม้อตาลไม่ได้ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรม
แล้วก็ผลิตออกมาเลยนะฮะต้องทำด้วยมือ
มีเรื่องของเครื่องหมงเครื่องหมายด้วยนะครับ
มีการชื่นชมคุณยายวัยแปดสิบปีที่เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายชุดข้าราชการนะครับ
ที่ตั้งใจนะฮะทั้งคุณยายแล้วก็ลูก
ในการผลิตหมวกทรงหม้อตาลแบบไม่หยุดหย่อนเลย
เพราะว่ามีคนมาสั่งเยอะเหลือเกินนะครับ
ร้านอยู่ที่ตลาดหัวรอที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

ไม่ใช่ว่ามาจากโรงงานแล้วก็เสร็จได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องติดเครื่องหมายให้ถูกต้องด้วย
ใช่แล้วครับทีนี้พอราชการทั่วประเทศต้องการเยอะมาก
อย่างกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีแหล่งจำหน่ายใหญ่ก็ยังไม่พอนะครับ
นี่ฮะคุณยายท่านนี้อายุแปดสิบปีครับ
อยู่กับลูกชายสองคนที่ร้านลออาพรที่ตลาดหัวรอจังหวัดพระนครศรียุธยา
มีคนมาสั่งเยอะเลยทำกันทุกวันแบบไม่ได้พักผ่อนทำแบบไม่หยุดเลย
วันมาแล้วทำแบบแข็งขันด้วยไม่หยุดด้วย
และที่สำคัญก็คือ ไม่ขึ้นราคาด้วย
ราคาใบละสี่ร้อยบาทนะครับไม่ขึ้นราคานะครับ
และถ้าเกิดใครเห็นว่า
พอเร่งทำไปแล้วไม่สวยงามไม่เรียบร้อยนะคุณเขมสอน
พอผ่านพ้นงานพระราชพิธีแล้ว
ทางร้านลออาพรบอกว่าสามารถเอากลับมาเปลี่ยนได้

คิดราคาแค่สองร้อยห้าสิบบาท
ส่วนใบเก่าไม่ต้องเอามาคืนด้วยนะ

ก็มีการถ่ายภาพแล้วไปลงโซเชียลมีเดียนะครับ

แสดงความชื่นชมบอกว่าโอ้โหน้ำใจจริง
น้ำใจของของร้านนี้ของครอบครัวนี้จริง
คนแชร์เรื่องนี้ในโลกโซเทียลเยอะมากคุณภาคภูมิ
คนก็โพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็แชร์กันต่อเนื่องนะคะ
ทำให้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็เดินทางไปที่ร้านเลยร้านลออาพร
พอทีมข่าวของเราไปถึงโอ้โหคิวยาวมากคุณภาคภูมิ
แล้วก็ได้ยินเสียงพนักงานยืนเรียกชื่อค่ะ
คือจะซื้อได้ก็ต่อเมื่อคุณจองล่วงหน้านะ
เพราะเขาทำมาจำนวนค่อนข้างจำกัดก็คือห้าสิบใบ
ขายสี่ร้อยเป็นราคาของหมวกชั่วคราวนะคะ
คือทางร้านแจ้งว่าหมวกชั่วคราวกับหมวกแบบมาตรฐาน

หมวกมาตรฐานราคาหกร้อยห้าสิบหมวกชั่วคราวสี่ร้อย

ทางร้านบอกว่าอยากจะให้ใส่กันก่อน

ถ้าไม่ชอบก็เอามาคืน

แต่ถ้าอยากได้หมวกใหม่แบบตรงตามมาตรฐานเลยเนี่ย
ต้องรอมกราคมปีหน้าเลยนะคะ
มาต้นปีหน้าเลยใช่ค่ะต้องใช้เวลานะคะ
นางสาวเกษรินแย้มประดิษฐ์ข้าราชการครู
มาจากอำเภอนครหลวงก็เล่าว่า
มาซื้อหมวกที่ร้านนี้สามวันแล้ว

จองไม่ทันนะสิ เขาไม่ได้จองค่ะ
วันนี้ทางร้านก็ประกาศว่ามีนะมีขาย
สำหรับใครที่ไม่ได้จองก็มีขาย

เธอก็มาเลยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ได้คิวสุดท้ายคุณภาคภูมิ

บอกว่ารอนานแค่ไหนก็จะรอค่ะ
คือร้านจำหน่ายเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแบบราชการเนี่ย
มีไม่เยอะคุณเข็มมาสอนแต่ข้าราชการเรามีเยอะ
แล้วแต่ละท่านเนี่ยแน่นอนมี
เครื่องแบบปกติสีขาวหรือว่าสีกากี

หรือที่มีอยู่ก็อาจจะไม่สวยงาม

พอตอนนี้ต้องใช้ในงานพระราชพิธีสำคัญ

ส่วนเจ้าของร้านคุณยายวัยแปดสิบที่อยู่กับหลานอีกสองคนเนี่ย

คือไม่มีเวลาให้สัมภาษณ์จริงอะค่ะโอ้โห
แต่ขอชื่นชมผ่านทางไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยกันแล้วกันนะครับ

อืมเนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวที่โลกโซเทียลก็แชร์กันเยอะนะคะ